คุณผู้ชมครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ต้องจับตาพายุสองลูก
กำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งในสองมุมโลกนะครับ

แต่ว่าก็ยังมีความรุนแรงส่งอิทธิพล
ให้เกิดฝนตกแล้วก็ลมแรงนะครับ

ตอนนี้กำลังรอเผชิญกับความโหดร้ายของ
ฝุ่นมังคุดนะครับมีการประเมินว่า

จะส่งผลกระทบกับประชาชนทั้งสองประเทศ

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เฮอริเคนฟลอเรนซ์เคลื่อนใกล้ฝั่งอเมริกาเข้าทุกที ฝนตกหนัก ลมแรง คือภาพที่เห็นได้ล่าสุดจากรัฐนอร์ทแคโรไลนา

โดยเฉพาะจากน้ำที่เพิ่มระดับสูงขึ้น
จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ขณะที่ประชาชนได้รับคำเตือน

เพราะอิทธิพลจากเฮอริเคนฟอร์เลนส์

พายุซัดฝั่งสูงถึงสองเมตร

จะลดระดับความรุนแรงลงเมื่อพัดขึ้นฝั่ง

ถึงระดับสี่เหลือเพียงระดับหนึ่ง

ของสาวรัฐก็ยังคงย้ำว่า

ยังคงเป็นภัยพิบัติที่อันตรายถึงขั้นฆ่าชีวิตคนได้จำนวนมาก ในรัฐเซาท์แคโรไลนา นอร์ทแคโรไลนา และเวอร์จิเนีย
ประชาชนทยอยอพยพหนีเฮอริเคนฟลอเรนซ์

ทำให้มีประชาชนไม่มีไฟฟ้าใช้
ไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน

เมื่อเทียบกับตัวเลขคาดการณ์ที่เชื่อว่า

ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้

ด้วยความเร็วลม สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร

เส้นผ่านศูนย์กลางพายุกว้าง เก้าร้อย กิโลเมตร

ทำให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่ง

สูงกว่าตึกสองชั้น

ทำให้หลายคนนึกถึงภาพความเสียหาย
อิทธิพลของไต้ฝุ่นไฮเยี่ยน
ถล่มฟิลิปปินส์เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว

และกระทบชีวิตประชาชนอีกหลายล้านคน

โดยในจำนวนนี้รวมถึงประชาชนกว่า
ภาวะยากจน ก่อนที่พายุลูกดังกล่าวจะเคลื่อนตัวไปยังฮ่องกงและจีน โดยอ่อนกำลังลงตามลำดับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนว่า

ประเทศไทยในภาคกลางภาคตะวันออก

ฝนตกต่อเนื่องและตกหนักในบางพื้นที่

จะมีฝนมากขึ้นและตกหนักในช่วง
สัปดาห์หน้า จนอาจทำให้
เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่า

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน